คนถือโอกาสวันพระใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ

ที่วัดพระมณีพระอารามหลวงนะครับ
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ
ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากหลวงพ่อปากแดง
โดยเอากล้วยน้ำว้าหมากพลูพวงมาลัย
แล้วก็น้ำแดงมาถวายหลวงพ่อปากแดงนะครับ
ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในพระอุโบสถของวัดนะครับ

เพื่อหาโชคหาลาบกันดูกันเอาเองนะครับคุณผู้ชมว่า
น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์เนี่ยนะฮะท่านมองเห็นเป็นเลขอะไร

กลุ่มชัดกันขนาดนี้ เนี่ยฮะ ระวังอะไร ชัดมากอะ ระวังระวังนะ ระวังลมแรงแล้วเดี๋ยวเลขจะสลับกันไปมามั่วหมดเลขเคลื่อนนะ ค่ะ จับตัวกันเป็นก้อนแล้ว นะครับแต่บางคนบอกว่า เอออันนี้ดู
จากนั้นก็เอาเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคนะครับ
เมื่อรับทรัพย์ไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงก็จะมาแก้บน
พระราชพรมคุณหรือว่าหลวงพ่อตึงวาจาศิษย์นะครับ
เจ้าอาวาสแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดนครนายกด้วยนะฮะ
ให้พรด้วยว่าอันนี้อันนี้ท่านต้องฟังท่านต้องฟังเลย

ขอให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสำเร็จโชคดี
คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา
และไม่อยากให้หลงงมงายกับการเสี่ยงโชคมากนัก

ควรหมั่นสร้างความดีกันเอาไว้
แล้วสักวันความดีและโชคลาภ
ก็จะสนองตอบให้เอง
สาธุนะคะ
ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะอย่าได้ขาดค่ะ

ไปที่วัดเขาถ้ำประทุน
ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

ปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ไปร่วมงาน

คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

เนี่ยนี่ว่ากันเป็นเสือค่ะเสือเพ่นด้วย

ส่งเสียงร้องคำรามแบบนี้นะคะ
ขณะที่ประกอบพิธีการไหว้ครูแล้วก็ครอบครูที่
วัดเขาถ้ำประทุนหมู่ที่สองตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
พิธีไหว้ครูดังกล่าวเนี่ยบรรดาลูกศิษย์ลูกหา
เขามีการตั้งโต๊ะบวงสวงจัดบายสีของไหว้ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นหัวหมูดอกไม้ทูบเทียนผลไม้เครื่องบายสีต่าง
แล้วก็ทำพิธีโอ้โหก็เป็นความเชื่อนะ
ทำพิธีอันเชิญเหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์
มารับเครื่องเส้นไหว้จากบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั่วทุกสารทิศ
ตามความเชื่อตามความศรัทธาเพื่อเสริมดวงชะตาค่ะ
พอเสร็จพิธีแล้วพุ่งตรงเลยค่ะคุณผู้ชม
เสร็จพิธีแล้วพุ่งตรงเลยค่ะที่ไหนคะ

แต่ไม่เกินความสามารถของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา

เขาบอกว่าเลขที่ได้นั่นก็คือเลข
แล้ววันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าเลขที่อยู่ในใจและที่อยู่ในตาท่านเนี่ย
มันตรงกับเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวหรือเปล่า

เออนะคะนี่แนะนำนะคะถ้าเกิดว่าไปแบบนี้
ต้องรีบเอามือถือมาถ่ายไว้แล้วไปซูมตาแตก

หมุนด้วยหมุนรูปด้วย ต้องหมุนสามร้อยหกสิบองศา